ก็เลยกดซื้อไปเรื่อยล่าสุดได้ถึงสามร้อยใบ
ยังบอกอีกด้วยนะคะว่างวดนี้ก็หวังเหมือนกับทุกคนนั่นแหละ
แล้วจะรวยไปด้วยกันคือพอโพสต์คลิปนี้ปุ๊บแม่ฮายอภพรของเราก็เข้ามาคอมเมนต์กันเลยนะคะ

คือกันพี่นะหวังมากกว่าใครเลยพี่สามร้อยใบ ใช่งวดนี้สามร้อยใบงวดที่แล้วสามร้อยแปดสิบสาม ใบนะจ๊ะ เออมาต่อกันที่ลูกทุ่งสาวเสียงดีจักรจันทร์วันวิสาค่ะเดินทางไปที่วัดวายโยจังหวัดฉะเชิงเทราบอกเลยว่าโอ้โหวัดนี้ดังมากเพราะเป็นที่ขอพรแล้วก็เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของใครหลายคนนะคะและภาพที่คุณผู้ชมเห็นก็คือสาวจักรจันทร์นี่แหละเธอแต่งโอ้ โห ค่ะกายแบบ
เครื่องประดับเอ่ยพร้อมโชว์ลีลาการไล่รำถวายปู่สีชมพู
แล้วก็ยังบอกอีกด้วยนะคะว่าได้เลขสี่เจ็ดศูนย์กับเลขแปด
มีแต่โชคมีแต่ลาบมั่งมีศรีสุขปลดหนี้สินสุขภาพแข็งแห้ง
บริบูรณ์ด้วยเงินทองพี่น้องอธิษฐานเอา
อนี่เขาโพสต์เอาไว้แบบนี้นะ มาต่อกันที่คุณแม่ลูกดิวกันบ้างดีกว่า
เมื่อวานนี้เรื่องงามยามดีค่ะจัดเต็มชุดใหญ่ออกรถหรูคันใหม่ป้ายแดงแล้วดูชุดที่แม่ใส่ไปก็คือฉ่ำมากลายมะลายนะหน้าผมสวยเก๋แต่สิ่งที่เราต้องโฟกัสก็คือนี่เลยค่ะทะเบียนรถ
ร่ำทำเพลงนะคะตัวเลขชัดมากค่ะตาดีได้ตาร้ายเสียปั้วกระมังหมอให้
สี่สี่หนึ่งเจ็ดว่าไป มีตัว P อัพพรีเวท P ด้วยนี่
ต่อเนื่องกันเลยนะคะพี่วีวีรภาพไม่น้อยหน้าจัดเต็มสักหน่อยค่ะ
โพสต์ภาพนี้นะคะ อาหารจานเด็ดค่ะมื้อนี้ อ่า
กินอย่างเนาะคือแบบอลังอ ลาม จะ กินข้าวหรือกินลอตเตอรี่ดีเนาะ
โพสต์บอกว่ามื้อนี้อาหารตามสั่งจานราคาสูงมาก
ข้าวกะเพราข้าวกะเพราไก่ไข่ดาวใส่ความหวัง เออเลิศ
ค่ะ สองพันสี่ร้อยหกสิบ บาทนะคะ
นับแล้ว ยี่สิบสี่ ใบตัวเลขก็ตามหน้าจอเลยค่ะล่าสุดค่ะ

สองมือกราบลงที่ตรงแม่หาย

ติดตามจอหน้าไทยรัฐทีวีเลยนะคะ

ปังปังสาธุเอาเด้อ